ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยหลายคนอาจจะเห็นแล้วนะคะ

คนรุมทำร้ายเพื่อน

ตบสามหนึ่งเออตบเขาจนสลบเลยอะค่ะ

ทางผู้อำกับโรงพักทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
ก็เลยต้องมีการเรียกเยาวชนกลุ่มนี้

แล้วก็บอกด้วยว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีก

มันเป็นความรุนแรงแต่ก็ฟังจากเสียงก็พอจะได้ยินอยู่ค่ะ
เป็นแก๊งเยาวชนสามสาวรุมทำร้ายหนึ่งสาว

ถูก สี่คนนี้คือเพื่อนกัน

ตบเพื่อนอีกหนึ่งคนจนสลบคาลัน

แล้วสถานที่เกิดเหตุคุณรู้ไหม
ห่างจากโรงพักทุ่งใหญ่ไม่ถึง๑๕๐เมตร

รักวัฒนภงผู้กำกับโรงพักทุ่งใหญ่

คุณอายุสิบห้าถึงสิบหกปีเอง

เกิดจากฝ่ายลงมือก่อเหตุเข้าใจผิด
คิดว่าไอ้เพื่อนคนที่โดนตบเนี่ย

เหมือนพูดให้เขาเสียหาย

แบบนั้นแต่เขาบอกเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดมีนาคมนะคะ

ตอนแรกในคลิปเนี่ยบอกว่าเป็นลานอเนกประสงค์หนึ่ง

สถานที่เกิดเหตุจริงคือซอยเปลี่ยว

จากโรงพักประมาณเกือบสองกิโลเมตรค่ะ

เป็นเพื่อนรักกันมาก่อนก็น่าจะคุยกันได้

เคลียร์ปัญหาค้างคาใจกันให้หมด
ให้จับไม้จับมือและขอโทษเพื่อนด้วย

ถ้าหากทั้งสามคนยังก่อเหตุ
ทำร้ายผู้เสียหายคือเพื่อนคนที่สี่

คือแค่เข้าใจว่าเพื่อนนินทานี่คือต้อง
ต้องรุมตบถึงกับสลบเลยใช่ไหม
คือเข้าใจผิดว่า
เพื่อนเนี่ยเอาเรื่องของตัวเองไปพูด

ก็ไม่รู้ว่ารับสารมาแบบไหนแหละว่าเสียหายขนาดไหน

อายุสิบห้าสิบหกนี่ประมาณสักมสามได้นะครับ
สุดท้ายก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเป็นเพื่อนกันลอง
คุยกันก่อนก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยก่อนได้ยินคนอื่นมาใช่ไหม
คุยกับเพื่อนตัวเองก่อน ได้ยินแบบนี้มา มันจริงไหม
เธอทำจริงหรือเปล่าเธอพูดจริงหรือเปล่า